แม่ไก่แล้วก็ลูกไก่ก็คือลูกเจี๊ยบนั่นแหละ
ลูกไก่นะตกลงไปในท่อระบายน้ำ
มันเป็นตะแกรงนะลูกเนี่ยร่วงร่วงร่วงลงไปเลย
แล้วแม่ไก่เนี่ยรออยู่ด้านบนปากท่อนี่ดู
ดูดู ลงไปข้างล่างแล้วเห็นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่นั่น ใช่ไหมคะ เออครับ
นั่นลูกเจี๊ยบอยู่ข้างล่างค่ะ
ลูกเจี๊ยบคงพูดแม่แม่แม่หนูขึ้นไปไม่ได้แม่
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูแม่นะแม่อยู่ด้านบน
แม่ก็มองลงไปแล้วแม่ก็ห่วงลูกเหลือเกินนะคะ

ไม่ไปไหนไกลจากท่อเลยนะคุณนะ

หมาเนี่ยมันมีหมาแถวนั้นนะ
หมาก็วิ่งมาดูหมาก็เดินมาดู

ฉันเฝ้าลูกอยู่ลูกฉันตกลงไปในท่อนะฮะ

แล้วเนี่ยท่อตรงนี้ค่ะมันอยู่ในซอยโปลิส

ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่ยืนรออยู่จนพี่กู้ภัยเข้ามา
จะมาช่วยเหลือลูกเจี๊ยบที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำตรงนี้
ช่วยอยู่ไม่นานคุณผู้ชมแป๊บเดียว
เนี่ยเขาก็มาเปิดตระแกงฝาท่อตรงนี้นะ
แล้วก็สามารถไปช่วยเหลือลูกเจี๊ยบที่อยู่ข้างในได้

แม่ไก่เนี่ยแต่ตอนแรกพอคนมาแม่ไก่ก็กลัวเหมือนกัน
แล้วก็ยืนเฝ้าอยู่ว่าเอ๊ะจะมีใครเนี่ย
มนุษย์พวกนี้จะมาทำอะไรลูกฉันหรือเปล่านะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าไก่พวกนี้เป็นของชาวบ้านในพื้นที่แหละ
ชาวบ้านเขาก็จะปล่อยเลี้ยงให้มันเดินไปมา
แล้วท่อระบายน้ำที่ลูกเจี๊ยบตกไปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นรูไงพอดี
พอดีเลย ที่ตัวลูกเจี๊ยบมันตกลงไปได้
พอเดินผ่านท่อที่เป็นตะแกงนี่ไงตกลงไปแบบนี้

นี่ดูสิแม่ไก่มันมาเฝ้าอยู่มันไม่ห่างเลย

เป็นความรักความห่วงของแม่ไก่

คือแม่ก็ไม่รู้จะลงไปช่วยยังไงได้แต่เฝ้านะ
ก็ตัวแม่ลงไปไม่ได้อยู่แล้วตัวแม่ใหญ่ไม่พ้นตระแกงเนี่ยนะคะ
แต่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นขาวไหม

เขาเอาโฟมโฟมไปปิดตรงตะแกงฝาท่อไว้

ก็ต้องเดินหาอาหารแถวนี้เดี๋ยวจะตกไปอีก

ชาวบ้านเขาก็เลยต้องแบบเออเอามากันเอาไว้แบบนี้ก่อน
แต่นี่เดี๋ยวต้องหาแนวทางนะว่าจะทำยังไงอาจจะทำตะแกงให้มันถี่ขึ้น

เมื่อกี้ถ้าดูไปตามถนนนะแบบนี้ไม่รู้ต้องทำตะแกงทั้งหมดหรือเปล่านะ

แม่ไก่กระโดดลงไปข้างล่างเลย

เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแต่ตกลงไปในท่อเนี่ย